คือกระทรวงกลาโหม

จากเครื่องบินที่ไปฝึกรบ

เห็นทั้งหมดเนี่ยสามครั้งด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ลดระดับลงต่ำลงต่ำแล้วก็บินหนีหายไปเลย
เดิมทีเคยถูกเผยแพร่ไปแล้วนะฮะต่อหน้าสาธารณชน
ที่เป็นองค์กรวิจัยอวกาศอิสระ
คือเปิดเผยเป็นตั้งแต่ปีประมาณสองพันหก สองห้าหกศูนย์แล้วก็สองห้าหกหนึ่ง ก็
ตอนนั้นได้รับการยอมรับนะครับว่านี่เป็นภาพของจริงนะฮะจากทางกองทัพเรือสหรัฐ
ซึ่งคลิปชุดแรกบันทึกเอาไว้นะครับเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
ส่วนอีกสองชุดนะครับบันทึกเอาไว้ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อย
เนี่ยนะครับทางด้านนางซูซานกัฟนะครับเป็นโฆษกกระทรวงกลาโหมของอเมริกา
เขาก็เปิดเผยนะว่าหลังการตรวจสอบอย่างรอบครอบแล้ว
เพนตากอนพิจารณาว่าการอนุมัติให้เผยแพร่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะ
ถูกลดระดับชั้นความลับทั้งสามชุดเลย

จะไม่เป็นการเปิดเผยศักยภาพหรือระบบที่อ่อนไหวใดทั้งสิ้น
เนี่ยนะฮะก็คือเรียกว่าเปิดเผยให้ดูได้

คุณพีชไม่ใช่พี่หนุ่ม คุณพีททองเจือ

รอบแรกปีสองพันห้าหลายคลิปรวมกันเลย

นะฮะเนี่ยนะครับก็คือหลายคนก็เชื่อกันเพราะว่า
ในนั้นเนี่ยจะมีเสียงของทหารที่เขาขับเครื่องบินเนี่ย
เขาบอกแล้วโอ้โหดูสิมัน ได้ด้วย มันหมุนได้ด้วย

เลยบอกว่าถ้าเขาเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยได้เป็นประธานาธิบดี
เรื่องอะไรทุกอย่างให้กับประชาชน

มันเกิดขึ้นมาเป็นข่าวอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือรัฐมนตรีกระทรวงกราโหมของญี่ปุ่น

รัฐมนตรีกราโหมญี่ปุ่นนะหนุ่มเข้าใจหรือยัง

เราก็ได้ยินคำว่าเพนตากอนเข้าใจนะหนุ่มนะ

โอเคหนุ่มไม่ถามแล้วนะ อาจจะเล่าให้ ฟัง เออเออเออ

นะครับรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นคุณคุณโคนกเนี่ย
บอกว่ากองกำลังป้องกันตัวเอง

แสดงว่าในอนาคตอันใกล้
จะต้องมีกองทัพหรือจะต้องมีนักบินหรือจะต้องมีอะไร

นี่คือท่านรัฐมนตรีออกมาพูดอย่างนั้นเลยนะครับ

รัฐมนตรีกระทรวงเขาก็ได้สอบถาม
ไปที่รัฐมนตรีกระทรวงกราโหมของสหรัฐเนี่ย
ยอมรับว่าไอ้คลิปวิดีโอที่เมื่อกี้พี่หนุ่มเล่าเนี่ย

ซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ
วัตถุบินที่ระบุเอกลักษณ์ไม่ได้

หนุ่มฉันก็มีสคริปต์เหมือนเธอนั่นแหละ

พ่อแม่ไม่เคยไปสอนว่าเออไปนับไป คุณหาข้อมูล ทำไมมันมันแต่ภาพใกล้ๆไม่ได้วะ มัน

พี่มันบินเข้ามาเลยมันบินแล้วมันก็หมุนอย่างนี้เลย
ซึ่งเขาก็บอกเลยว่า
รัฐมนตรีกระทรวงกราโหมของญี่ปุ่นเขากล่าวว่ายังไง
ผมไม่เคยเชื่อเลยแต่เนื่องจากกระทรวงกราโหมสหรัฐ
ได้ยืนยันภาพออกมาผมจึงอยากทราบรายละเอียด
เขาก็เลยเอามาวิเคราะห์ภาพฮะ
จากสหรัฐดูเหมือนว่านักบินของกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่น
เอาจริงเขาบอกว่าในญี่ปุ่นเองก็เจอ

เราหนีกลับกันจากภูเขาแล้วฟูจิฟูจิไงไปอยู่กับหนุ่มตรงภูเขา นี่คือใครเนี่ย อีทีแล้วเธอหนี
หนุ่มกลางวันถามอย่างนี้บ้างนะตรงนี้คือใครนะถามหมวยหมวยมันตอบบ้างนะ
กลางวันถามหมวยนะหมวยหมวยรูปขึ้นมาคนนี้คือใคร
อย่ามาถามเฉพาะตอนเย็นกูเหนื่อย

เขาบอกเขาก็เตรียมแล้วล่ะญี่ปุ่นเอง

การเผชิญหน้าหากมนุษย์

ก็ไม่แน่ตอนนี้คือยังไม่รู้เลย

ถ้าเกิดเมืองไทยตั้งกองทัพเหมือนญี่ปุ่นบ้างก็ให้พี่พีชเป็นเป็นเป็นผบกองทัพ
แต่เขาบอกจริงแล้วก็คือมันเป็นเรื่องที่มีการพูดถึง

ยังส่งของเราไปถึงดวงอะไรตั้งหลายดวง
ซึ่งเขาบอกมันไม่ใช่เรื่องใหม่
มันไม่ใช่เรื่องใหม่ถ้าย้อนกลับไปจริงอะ คือ
มันมีข่าวกรองวุฒิสภาของอเมริกาเขาออกมาพูดตั้งนานแล้วว่า
แล้วก็ ดรของประเทศไทยของเราอย่างเงี้ย เทพนมเทพนม

ดรอัดองค์ที่ไปสร้างยานยานลงจอด
เขาเขาบอกมนุษย์ต่างเขาเคยสัมภาษณ์แต่พี่เหมียว
หนูเคยสัมภาษณ์เขากับสองหูเนี่ย ก็สัมภาษณ์กับ ทำไม
ธอบอกว่า แล้วเรานั่งหัวเราะกันใช่ป่าวะ อ๋อหนุ่ม หนุ่ม หนุ่มหนุ่มน่ะจะชั่วตัวชั่วพากูหัวเราะก่อนเลยล่ะ ใช่ อ้าว ไม่ผมไม่หัวเราะ ผมฟัง ผมแกเก่งมากนะแกเป็นคนที่ทำให้ไอ้ยานไอ้ ของนาซาเนี่ยลงจอด นะ เขาบอกว่าเวลาเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นดรเทพพนมอย่างเงี้ยลูกเป็นหมอผ่าตัดหัวใจที่เก่งที่สุดในโลกนะแต่เวลาเขาสัมภาษณ์พี่เหมียวเขาจะบอกว่าคุณจะเชื่อไหมคุณมดดำ
เนี่ยเพื่อนผมใครคะเพื่อน

นู่นเชียงใหม่มนุษย์ต่างดาวตอนนี้อยู่เชียงใหม่
ก็หัวเราะสิเขาบอกเด็กๆเนี่ยลูกผมเนี่ย มนุษย์ต่างดาวเลี้ยง เฮ้ย พี่มันก็ คุณจะไปเอ่ยอ้างชื่อท่านมากเหรอ แล้วปรากฏว่าไงรู้ป่ะไอ้สิ่งที่เขาบอกเขาเคยสัมภาษณ์มาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะ เขาบอกคุณเคยดูเถอะพวกเราเนี่ย อืม
อยู่ทันอยู่ทันที่วันหนึ่งวันนี้
เราเจอคนนี้เรารู้สึกโอ้คนนี้คนนี้เป็น
คนจีนคนนี้เป็นฝรั่ง

คนนี้เป็นมนุษย์ต่างดาวตรงนี้เป็นคน
เขาพูดอย่างนี้เขาบอกพวกเราทุกคนอยู่ทัน

แล้วส่วนตัวคุณแม่เชื่อไหมอะอย่างคุณแม่สัมภาษณ์ มดดำเชื่ออยู่แล้ว อะไร หนุ่ม หนุ่มไม่

ไทยรัฐยังเคยไปให้ดรเทพนมเรียก
มนุษย์ต่างดาวอยากกินร้านเหลาแล้วมั้ง

พญานาคเยอะเหลือเกินนะอยู่แม่งทุกที่เลยอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ

เวลาไปศึกไปไปปฏิบัติไปนั่งสมาธิ

ถามคำถามที่มันมีไร้สาระ สาระคือ แบบนี้อันนี้คือสาระ

บอกว่าเพราะว่าวิทยาการของเขาคือ
เขาใช้สมองเยอะแล้วก็ร่างกายใช้
น้อยเพราะว่ามีเครื่องอะไรที่ที่เราเคยอ่าน นิ้ว จริงเหรอ
หนุ่มอยากรู้จริงไหม ไว้กดปุ่ม

เกิดเป็นมนุษย์ต่างดาวสิ

ฉันก็ไม่รู้จะตอบยังไง แกล้งเขานะ พักพักพัก
เข้าใจไหม ครึ่งชั่วโมงแล้วได้เบรกแรก